พาคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดโคกระต่ายค่ะ
วัดโคกระต่ายนี่อยู่จังหวัดสระบุรีนะคะ ครับ
แล้วมีหัวขโมยเข้าไปขโมยเงินในตู้บริจาคค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าหัวขโมยรายนี้เนี่ยไปไหนไม่รอดเพราะว่ามีคนเห็น
คนที่เห็นก็คือเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสไม่ยอมค่ะ
โอ้โหก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นฉุดกระชากลากถูนะคะ
แลกหมัดกันด้วยนะคะผู้สื่อข่าวบอกแลกหมัดกันชุลมุนเลยค่ะ
คนร้ายเนี่ยเดี๋ยวดูซิใครจะพลาดท่า สู้ไม่ได้ค่ะ
คนร้ายเนี่ยสู้ไม่ได้นะคะเจ้าอาวาสไม่ยอม
คือถ้าเป็นภาษาสมัยนี้เขาบอกคนร้ายสู้ท่านเจ้าวาด
สู้กลับ อ่านี่สู้กลับไม่โกง ใช่
อะนะคะเนี่ยค่ะไม่ยอมโอ้โหเนี่ยค่ะ
แล้วคนที่เข้ามาช่วยนี่ก็คืออยู่ที่วัดคือกรรมการวัดอายุเจ็ดสิบค่ะ
คราวนี้สองลุมหนึ่งถ้าจะแย่ค่ะ
เนี่ยค่ะคือตอนแรกเนี่ยก็จะหนีนะ
ก็ห่วงมอเตอร์ไซค์จะเอามอเตอร์ไซค์ไปด้วย
เนี่ยค่ะไม่หยุดค่ะทั้งสองคนช่วยกันนะคะ

หัวขโมยรายนี้คงทนเจ็บไม่ไหวค่ะ

ก็ดูดูก่อนว่าเขามีอาวุธไหม

ส่วนทรัพย์สินนี่คนร้ายไม่ได้เอาไปเนอะ

และที่เห็นก็เป็นของกลางที่หล่นอยู่ตรงนั้น

จำได้เพราะว่าจะมาดึงหมวกกันน็อกออกมา

โอ้โหฟังท่านแล้วท่านไม่ได้เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ
ท่านดูก่อนมีอาวุธหรือเปล่า
แล้วเวลาจะขัดขวางคนร้ายคือถีบรถให้ล้มก่อนเลย

พระชานรงค์กตะสาโรอายุห้าสิบปีเจ้าอาวาสวัดโคกกระต่าย

หลังตำรวจสพวิหารแดงเข้าตรวจสอบ
แล้วก็ไปเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ก็ ไปพบนะคะว่านอกจากรถมอเตอร์ไซค์
วกกันน็อกที่คนร้ายทิ้งไว้ยังมีกระเป๋าสะพายแบบผู้หญิง
แล้วก็มีเสื้อกันหนาวตกในที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
เปิดกระเป๋าดูข้างในมีสร้อยคอทองคำสองเส้น
น้ำหนักเส้นละสองสลึงเงินสดอีกแปดร้อยบาท
อันนี้ก็เป็นหลักฐานทั้งหมดที่เก็บเอาไว้ได้นะครับ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นของเหยื่อที่คนร้ายรายนี้ไปลักทรัพย์มานะคะ
เดี๋ยวคงต้องขยายผลคาดว่าน่าจะติดตามตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีได้ไม่ยากค่ะเพราะทิ้งของไว้เยอะเลยค่ะ